คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์ซึ่งเป็นเหตุใหญ่นะครับ
นี่เลยแค่เตือนนะครับอย่ากงเหล้าในปั๊ม
ตำรวจไปเตือนกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งอยู่รอบต้นไม้นั่งอยู่ตรงพื้นเลยนะ
กงเล่ากันตำรวจก็ด้วยความเป็นห่วงเลยครับ
บอกว่าช่วงนี้คือต้องระวังในการรวมกลุ่มกัน
ก็เลยไปเตือนปรากฏว่าหนึ่งในแก๊งวัยรุ่นเนี่ยนะฮะ
เดินอ้อมหลังตำรวจเอาปืนมาจ่อคอ
ยิงเข้าท้ายถอยจนตำรวจเสียชีวิตนะฮะ
ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจนะครับเกิดขึ้นนะครับ
เมื่อ ตำรวจสพเมืองสุพรรณบุรีได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีเหตุยิงกันตายภายในปั๊มปตทสวนแตง

ก็เลยรุดเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบผู้บาดเจ็บนอนหายใจรวยรินอยู่หน้าศูนย์อาหารภายในปั๊ม
เจ้าหน้าที่ก็เร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
แล้วก็รีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลเจ้าพระยายมราช
ซึ่งผู้บาดเจ็บมียศเป็นตำรวจนะครับ
ร้อยตำรวจตีชาญวิทย์ดิตเจริญอายุห้าสิบสามปีหรือว่าหมวดโย่ง
สังกัดตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
และในที่เกิดเหตุนะครับก็พบปลอกกระสุนปืน
ขนาดจุดสามแปดตกอยู่หนึ่งปลอกนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดนะครับ
อกจากนี้บริเวณใต้ต้นไม้ตรงที่หน้าศูนย์อาหารในปั๊มเนี่ยนะฮะ
พบเต็มเลยคุณพวกขวดเหล้าโซดาน้ำแข็งกับแกล้ม

ซึ่งเป็นของกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุนี่แหละครับ

ร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ผู้ที่ถูกยิงเนี่ย

หลังจากออกไปตามคดียิงเสียโนธ
เป็นคดีที่อุกอาจที่เกิดขึ้นที่สุพรรณคดีหนึ่ง
จากนั้นร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ก็แวะเข้ามาที่ปั๊ม
แล้วมาพบประสบเจอ
กลุ่มวัยรุ่นนั่งดื่มเหล้ากันประมาณสักแปดคนนะครับ
ก็เลยเดินเข้าไปว่ากล่าวตักเตือน
ว่าการมารวมตัวกันแบบนี้นะฮะ
ก็ผิดพรบควบคุมโรคระบาด
แล้วก็รวมกลุ่มดื่มเหล้าในปั๊มน้ำมัน
ซึ่งเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย
ทีนี้ครับมันเกิดความไม่พอใจ
ให้หนึ่งในกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะฮะคุณ
เดินอ้อมหลังร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์

จ่อเข้าที่ท้ายถอยของร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์
ยิงเข้าไปหนึ่ง นัดนะ คุณ เดี๋ยว นะ
ร้อยตำรวจตีชาญวิทย์ได้รับบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสัก เจ็ดถึงแปด คน
ขับรถยนต์กระบะมิซูบิชิสีขาว
แล้วก็รถเก๋งฮอนด้าซีวิกสีเทา
รวมถึงรถจักรยานยนต์อีกหลายคันเนี่ย
มานั่งดื่มเหล้าร้องเพลงเสียงดังกันในปั๊มล่ะครับ
ต่อมาร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์ดิตเจริญผ่านมาเห็นว่าเป็นการมั่วสุมผิดพรบควบคุมโรคนะฮะ
แล้วก็เห็นว่ามันผิดกฎหมายนะครับก็เลยเข้ามาว่ากล่าวตักเตือน
จากนั้นวัยรุ่นก็เดินอ้อมร้อยตำรวจตรีชาญวิทย์

แล้วก็ต่างคนต่างขับรถหลบหนีนะครับ
โดยเฉพาะมือปืนวิ่งไปขึ้นรถจักรยานยนต์ให้เพื่อนขี่
ตัวมือปืนซ้อนท้ายขับมุ่งหน้าไปทางตำบลบางกุ้งนะครับ
ส่วนรถคันอื่นที่มีกลุ่มวัยรุ่นขับมานะฮะ

ก็ขับหลบหนีกันไปคนละทิศละทางนะครับ
หลังเกิดเหตุเด็กปั๊มก็รีบวิ่งมาดู
ก่อนจะรีบแจ้งตำรวจให้เข้ามาตรวจสอบนะครับ
เบื้องต้นทางตำรวจบอกว่าทราบตัวคนร้ายแล้วนะฮะ
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาดำเนินคดี

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ถือว่าเป็นการกระทำที่อุกอาจนะฮะ

แล้วก็หากมีการต่อสู้ขัดขืน
จริงเจ้าหน้าที่จะใช้มาตรการขั้นเด็ดขาด
ในการตามจับกลุ่มตัวมือปืนและกลุ่มวัยรุ่นรายกลุ่มนี้นะฮะ
ก็เลยอยากให้คนร้ายรีบออกมามอบตัวโดยเร็ว
นี่ตำรวจเขาขู่ไว้แบบนี้นะครับ ค่ะ

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกกฤษจันทร์สว่าง
ภูมิกับการสพเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ก็บอกว่าคดีนี้ถือว่าเป็นคดีอุกอาจ
ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายขั้นเด็ดขาดนะครับ

ว่าตอนนี้มีคนในกลุ่มที่อยู่ในเหตุการณ์ยิงหมวดโย่ง

คือนายกล้องกับนายรัน
ส่วนมือยิงคนยิงก็คือนายโม่ฮะ
นายโม่เพิ่งจะออกจากคุกในคดียาเสพติด
และคดีอาวุธปืนได้ประมาณเจ็ดเดือนนี้เองนะครับ